นี่ของผมนี่ในโบสถ์ ในโบสถ์ในวัด โรคจิต
อันนี้ไม่ใช่จับก้นด้วย ผู้หญิงผู้เสียหายบอกว่าขยำก้น
ขยำก้นไปสองทีนะนี่ก้นยังระบมอยู่เลย
วัดศรีสว่างวงหรือวัดเกาะเสือนะ

จะเห็นว่ามี ผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็มาไหว้พระนะครับ
ผู้ชายคนนี้ก็ทำทีแบบอ่าขอทูบขอเทียนหน่อยครับอ่า
ผู้หญิงเขาก็ช่วยหยิบให้ก็มาไหว้พระนี่ค่ะนะ
แล้วชายคนนี้เนี่ยเดี๋ยวดูจังหวะนะนี่ฮะ
จังหวะเขาจะไหว้พระเนี่ย ไปขยำปุ๊บปุ๊บสองทีวิ่งหนีเลย
โอ้โห แล้วก็ออกไปขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ค่ะ
หญิงผู้เสียหายบอกว่าโอ้โห คือเธอก็กำลัง ไหว้พระต่อหน้าองค์พระประธานในโบสถ์นะฮะ
ชายคนนี้ทำทีมาขอทูบขอเทียนก็หยิบให้ไม่คิดอะไรอยู่ดีฉวยจังหวะ
ขยำก้นเธอสองทีฮะอย่างแรงเลยนะขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำ
หนีออกจากวัดไปอย่างรวดเร็วพยายามวิ่งตามแล้วแต่ไม่ทัน
ตอนนี้แจ้งความไว้ที่สพหัดใหญ่ครับเพราะเธอเห็นว่านี่เป็นภัยสังคมนะครับ
ขนาดอยู่ต่อหน้าองค์พระประธานในโบสถ์มันยังกล้าทำ ค่ะ
นี่ฮะหลักฐานก็คือจักรยานยนต์คันนี้
ก็มาไหว้พระปกติมาไหว้พระแล้วก็จะไปทำงานนะคะ
แต่ก็เจอน้องผู้ชายเดินเข้ามาก็เด็กหนุ่มนะคะ
ไม่เกินสามสิบปีมาขอทูบกับเทียน ครับ
เลยบอกว่าน้องก็เดินไปหยิบให้แล้วก็บอกว่าใช้เท่าไหร่ก็วาง
ไว้ตรงนั้นวางเสร็จก็ตัวเองก็เดินมาไหว้พระปกติ
ก็เขาก็เดินออกไปแล้วเดินเข้ามาเขาหายไปพักนึงเลยนะคะ
แล้วก็กลับมาขยำก้น ตอนขยำแรงมากเลย
แรงค่ะแรงสองครั้งเลยค่ะ
สองครั้งเลยสองครั้งแล้ววิ่งหนีไปเลยค่ะ แล้วแล้วผู้เสียหายบอก
ขยำแรงแบบที่ว่าปวดก้นไปสองวันอะ โอ้โห
มันอะไรจะขนาดนั้นนะ นายคนนี้ ค่ะ
ทีนี้เธอบอกว่าเธอเห็นข่าวอยู่ข่าวหนึ่งก่อนหน้านี้
ก็คือว่ามีข่าวที่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปยืนสำเร็จความไคร้อยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
บนถนนนิพัฒน์สงเคราะห์สามในย่านเดียวกับวัดศรีสว่างวงที่หาดใหญ่
ก็เลยไปถามเจ้าของบ้านเกี่ยวกับลักษณะรูปร่างของชายที่ก่อเหตุ
อ่าก็เลยฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์เนี่ยบ้านหลังเนี้ย
ค่ะไม่กี่วันก่อนมีผู้ชายคนหนึ่งไปยืนสำเร็จความไข้หน้าบ้าน
โอ้โหต้องรีบจับตัวให้ได้นะเดี๋ยวไม่ใช่เนี่ย
ก็ไปตะเวนก่อเหตุไปอีกเรื่อยอย่างเงี้ย
มันมาบ้านหลังนี้บอกว่าโอ้บ้านนี้ลูกสาวสวยจัง

แล้วก็สำเร็จความไคร้เขาจนหน้าบ้านจนแบบ
แล้วทิ้งร่องรอยไว้แล้วก็หนีไป
อันนี้อันตรายนะฮะคือไม่ใช่เรื่องขำเรื่องตลก
เพราะว่าวันนี้ยังก่อเหตุแบบนี้
ไม่รู้ว่าวันต่อไปจะไปทำหนักหนาขนาดไหน

ต้องฝากตำรวจเร่งตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ